สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันสุภานีในรู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเช้านะคะ
ไม่เจอกันหนึ่งสัปดาห์ดิฉันเนี่ยไปตรวจสอบสภาพอากาศทั่วไทยมาเลยทั้งใต้ทั้งอีสานเพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็มีสภาพอากาศต่างกัน
บางพื้นที่ร้อนจัดบางพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลพายุฤดูร้อนเดี๋ยวเราตรวจสอบกันอย่างแน่นอนนะคะ
แต่ช่วงแรกนี้เราไปตรวจสอบดัชนีคุณภาพอากาศกันก่อนเพราะว่าก็ยังคงเฝ้าระวังและเป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดในภาคเหนือนะคะ
เพราะตอนนี้ค่ะตรวจสอบจาก แอร์ Visual ยังพบนะคะว่าเชียงใหม่ติดอันดับสองของโลกที่มีคุณภาพอากาศค่อนข้างแย่นะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครอยู่ที่อันดับสี่สิบ
ทั้งหมดทั้งมวลยังคงต้องเฝ้าระวังและดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ
จากนี้แล้วจังหวัดอื่นในภาคเหนือก็ยังต้องเฝ้าระวัง
ตอนนี้ถือว่ามีอยู่สองพื้นที่ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพขึ้นแถบสีแดงเลยนะคะ
นั่นก็คือที่ตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายค่ะ
เป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ส่วนพื้นที่อื่นมีคุณภาพอากาศดีขึ้นบ้างแล้วนะคะ
เป็นอากาศที่ขึ้นแถบสีเขียวยังพอยิ้มได้บ้างนะคะ
ยังไงก็ขอให้ช่วงสงกรานช่วงวันหยุดสุดท้ายของสงกราน

แต่นอกจากเรื่องของดัชนีคุณภาพอากาศ
วันนี้เนี่ยตรวจสอบกันหน่อยแล้วกันว่าสภาพอากาศทั้งวันเป็นอย่างไร

แต่หลังจากเที่ยงไปแล้วเนี่ยนะคะอากาศร้อนด้วยในบางพื้นที่
แล้วก็มีฝนตกด้วยบางพื้นที่เช่นกัน
ตรวจสอบจากแผนที่ดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยา
พบว่ามีกลุ่มเมฆพาดผ่านประเทศไทยตอนบนนะคะ
แถบภาคกลางภาคอีสานรวมถึงภาคเหนือตอนล่างในบางพื้นที่ด้วย
มีโอกาสเกิดฝนในช่วงหลังเที่ยงเป็นต้นไปจนถึงเย็นนะคะ
ตอนนี้ค่ะแผนที่ทางอากาศนี่นะคะ
ทำให้เราได้เห็นว่ามีคลื่นกระแสลมเป็นทั้งลมใต้
และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดขึ้นมาทางตอนบนของประเทศไทย
จะเจอกับมวลอากาศเย็นที่มาจากประเทศจีน
เย็นกับร้อนเจอกันเกิดฝนตกฝนฟ้าขนองแน่นอนนะคะ
ส่วนพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบแน่นอนค่ะ

นั่นก็คือแถบภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงภาคกลาง
ภาคเหนือมีประปรายเล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าจะเจอความร้อนมากกว่านะคะ
นี่คือเรื่องของกลุ่มฝนที่จะเจอกันหนักหน่อยนะคะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิความร้อนดูกันรวม
นี่เป็นส่วนที่จะแสดงให้เห็นว่าอากาศร้อนขนาดไหน

เชียงใหม่สามสิบหกองศาขอนแก่นก็สามสิบหกองศา
กรุงเทพสามสิบสามองศาส่วนภาคใต้สามสิบสามองศาอากาศดี
แต่ถ้าหากว่าเลยเที่ยงไปหน่อยบ่ายสองบ่ายสาม
ร้อนสุดช่วงบ่ายสามบ่ายสี่นี่แหละค่ะ

พุ่งขึ้นไป สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
บางพื้นที่อาจจะแตะสี่สิบก็ได้นะคะ
ส่วนภาคอีสานแถบจังหวัดอุดรธานี
จังหวัดทางแถบภาคอีสานตอนบนอยู่ที่ประมาณสามสิบแปดองศา
ส่วนกรุงเทพมหานครไม่น้อยหน้ากันเลย

แต่ว่าใครที่เจออากาศร้อนแบบนี้แล้วเนี่ยนะไม่ต้องห่วงไป
มีวิธีการทาครีมกันแดดที่ถูกต้องมาแนะนำกันด้วย
เพราะถ้าหากว่าเจอความร้อนไม่ปกป้องเนี่ย

นอกจากกางร่มแล้วนะคะทาครีมกันแดด
ต้องทาก่อนออกแดดยี่สิบนาที
แล้วก็จะต้องทาในปริมาณที่หนาและเยอะพอสมควรนะคะ

ถ้าทานหน้าและคอเนี่ยประมาณครึ่งฝาจีบน้ำอัดลมอะค่ะ

แล้วก็ถ้าจะดีกว่านั้นทาสองรอบไปเลย
เอาเป็นว่าช่วงนี้ตรวจสอบอุณหภูมิรายภาคกันแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่า
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่จังหวัดต่างแต่ละภูมิภาค
จะต้องเจอกับอากาศแบบไหนอย่างไรกันบ้างนะคะ
ดูที่ภาคเหนือนะคะอากาศร้อนจัดค่ะคุณผู้ชม
อุณหภูมินี้นะคะทะลุสี่สิบองศาไปถึงสี่สิบสามองศาเซลเซียสในบางพื้นที่
แต่ว่าบางพื้นที่ก็จะเจอกับพายุฝนฟ้าขนองลมแรงกันด้วย
ส่วนภาคอีสานก็ไม่น้อยหน้ากันเลยนะคะ
ร้อนก็ร้อนจัดแล้วก็ยังมีฝนตกลงมาร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ภาคตะวันออกและภาคกลางก็ใกล้เคียงกันนะคะ
ก็คืออากาศร้อนจัดเช่นกันแต่ว่ามีโอกาสที่จะเกิดลมแรงฝนฟ้าขนองลูกเห็บตกกันด้วย
เช่นกันนะคะแถบภาคที่ติดกับชายฝั่งทะเล
ไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งอันดามัน
อุณหภูมิไม่ต่างกันมากเพราะว่ามีปัจจัยของลมทะเลเข้ามาเกี่ยวข้อง
ก็จะมีทั้งแดดแล้วก็มีทั้งฝนฟ้าขนองในบางพื้นที่เช่นกันนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครค่ะอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
แต่ว่าบางพื้นที่มีฝนฟ้าขนองเพียงร้อยละสิบเท่านั้นค่ะ
นี่คือการตรวจสอบสภาพอากาศในช่วงเช้าเดี๋ยวพบกันอีกทีช่วงเย็นนะคะ